มาดูกันต่อดีกว่านะคะเรื่องราวของสามีภรรยา
ขอใช้คำนี้นะคะเคล็ดลับมัดใจผัว

แล้วก็คอยสนับสนุนซัพพอร์ตเขานะคะ

ของแม่ตั๊กแล้วก็พ่อนุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
ขออนุญาตเรียกแม่ตั๊กพ่อหนุ่ยนะคะ

การ์ตูนแต่ว่าตอนนี้เวอร์ชันล่าสุด การ์ตูน
เป็นคนแสดง เป็น live action ค่ะกำลังมาเลยนะ
คุณผู้ชมพ่อนุ้ยเขาอินจัดค่ะเนี่ยใส่หมวกแบบแต่งตรง
จนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะถ่ายมาคือเหมือนจะประจานนิดนึง
ผัวไม่ทำอะไรเลยค่ะดูซ้ำดูวนอยู่ทุก

เอาเป็นว่าไปฟังแม่ตั๊กเขาแกล้งสามีเขาดีกว่าค่ะ ค่ะ
ละเหนื่อยใจกับผัวจริง

ดูจนต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่มันเกี่ยวกับลูฟี่

เสื้อนี้ไม่รู้กี่ตัวเลยลูกอะไรอย่างนี้
หมวกเหมือกอะไรมาแบบเต็มที่
เอ็นดูเนอะเอ็นดูอะไรอย่างนี้
เอ็นดูเวทนาเอ็นดูเวทนา
เออความสุขเขามันเป็นความสุขในบ้านดีกว่า

ฉันจะเป็นราชาชูรสให้ได้เลย

พ่อ มันคอนเซ็ปต์ราชาเรือสลัดไม่ใช่ราชาชูรสเด้อ
คุณผู้ชมอีกนิดนึงละกันพูดเรื่องหุ่น
ตั๊กเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งคุณสามีอย่างเดียวนะคะ
มุมห่วงใยเขาก็มี
ช่วงนี้ดูแบบว่าเป็นไอ้เต้าหมีกอดอุ่น

บอกว่าช่วงนี้นะคะให้เฝ้าระวังเรื่องเบาหวาน

กลัวว่าถ้าเป็นเบาหวานจะมีโรคอื่นตามมาติดค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นนะคะแต่ก็เฝ้าระวังเอาไว้ก่อน

ส่วนเรื่องห้องนอนค่ะจากที่เคยแยกห้องนอนกันไปนะ
เพราะเป็นวัยทองต่างคนต่างเหวี่ยงว่างั้นเถอะ
ล่าสุดเราไปอัปเดตมานะคะเห็นบอกว่ามีเหตุผลใหม่ละ

ซึ่งเป็นความชื่นชอบของพี่ตั๊กที่ต้องทำก่อนนอน
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นจนถึงขั้นต้องแยกห้องนอน
ไปฟังหน่อยค่ะ พี่ก็จะฟังฆาตกรรม โดนฆาตกรรมนอนไม่หลับ

พี่นุ้ยมันจะฟังธรรมะอาจารย์ยอดลุงยอด

แบบว่าภาพเลือดทรงเลือดสาดอะไรก็แบบดูแบบดูละมุนละม่อมได้ เอออ่านกัน สองคนเหมือนอ่าน่ ข่าวฆ่ากันเอง เลยอย่างเงี้ย ใช